ตอนที่น้องเข้าไปแจ้งความว่าบัตรประชาชนหาย
และมีการนำบัตรประชาชนเนี่ยไปทำธุรกรรมที่ที่ไม่ถูกต้องไปเปิดบัญชีเนี่ย
น้องก็ขออำนาจจากจากตำรวจนะคะในการที่ว่าจะขอดูกล้องดูกล้องวงจร

ก็จะมีรูปภาพจากกล้องวงจรปิด ว่ามีคนเนี่ยมาเปิดบัญชี

เป็นวีดีโอมาเลยค่ะมีประมาณสี่คลิปอะค่ะคือหนึ่ง

คือเขามีผ้าปิดปาก
ทำไมธนาคารยังให้เปิดบัญชี
แล้วก็ธนาคารไม่ได้มีการตรวจสอบอะไรเลย
อย่างเช่นบัญชีธนาคาร
น้องหนูมีการเปิดบัญชีก่อนหน้านี้อยู่แล้ว

เลขบัตรประชาชนโอเคตรงอะไรตรงหมด
แต่เวลาหน้าบัตรประชาชนไม่ตรงแล้วค่ะเขาเขา

แล้วก็มันจะต้องมีการเซ็นหลังบัตร

เกิดความเสียหายมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เรื่องใกล้ตัวมากเลยนะคะ
เรากำลังพูดถึงความปลอดภัยของบัตรประชาชนตัวเราเองนะคะ

ที่พูดถึงเรื่องของการรับจ้างเปิดบัญชี

แต่ละธนาคารติดเอาไว้ว่าอย่ารับจ้างเปิดบัญชีใครนะ

แล้วตัวคนที่มารับจ้างเปิดบัญชีเนี่ย

ที่เป็นตัวที่จะบอกว่าการเปิดบัญชี
ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจเปิดเพื่อเราใช้เองด้วยตัวเราเองเนี่ย

อีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของบัตรประชาชน
บัตรประชาชนก็เคยมีหลายข่าวหลายแบบ
ที่เลขบัตรประชาชนจะไปเปิดเผยให้คนอื่นรู้
ไม่ได้แค่เราเท่านั้นที่ต้องรู้ว่าของเรา
คุณผู้ชมสองเรื่องนี้เนี่ยน้องผู้หญิงคนนี้ชื่ออะตอมนะคะเป็นชื่อเล่นชื่อจริงเธอชื่อนิชาค่ะ เป็นบัตรประชาชนของเธอ ซึ่งหายไป
คนที่เอาไปได้เอาไปเปิดบัญชี
บัญชีที่เปิดในชื่อบัตรประชาชนอันนี้ของเธอ

คนที่ถูกหลอกเงินมาแจ้งความ
เลยโดนจับเพราะชื่อเปิดบัญชีคือชื่อเธอ

ความสงสัยใหญ่ที่สุดของครอบครัวน้องอาตอมเนี่ยก็คือว่า
บัตรอาตอมที่ถูกเอาไปเปิดเนี่ยใช่ของอาตอม
แต่พอเขารู้ตัวว่าบัตรเขาหาย

เขาก็เข้าใจว่าข้อมูลของเขาเนี่ย

ข้อที่สองบัตรอาตอมจริงค่ะ
แต่คนที่ไปเวลาไปเปิดบัญชีที่ธนาคาร
เห็นว่าใส่หน้ากากอนามัย
คำถามคือทำไมธนาคารให้เปิด

มาเป็นเรื่องขณะที่ว่าเธอโดนหมายจับนะคะ
โดนหมายจับเสร็จแล้วเธอเข้าคุกด้วยค่ะ
เข้าคุกตอนแรกก็ไม่ได้รับการประกันตัวนะคะ
แต่ว่าข่าวล่าสุดออกมาในช่วงบ่ายต่อเย็นวันนี้เนี่ย

แต่เดี๋ยวจะสู้คดีกันแค่ไหนวันนี้เราจะคุยกันนะคะ
เราจะคุยกับกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม
ไม่ค่อยได้ไม่เคยแนะนำตำแหน่งนี้เลยค่ะ
ก็คือทนายสงการอัจฉริยทรัพย์ค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวตัวเขียนจะต่างออกไปจากที่คุณผู้ชมเคยเห็น
เพิ่งเปลี่ยนชื่อมาแต่ให้ออกเสียงเหมือนเดิม

เดี๋ยวมาช่วยคิดว่าจะแก้ไขปัญหานี้แบบไหน
อีกหนึ่งท่านคุณแม่ของอาตอมหรือคุณแม่ของนิชา

คุณแม่กันซินีหงกกมาศ
อีกหนึ่งท่านเป็นคุณลุงของนิชาค่ะ

เพราะอยู่ในจังหวะที่มีตำรวจมาที่บ้าน
คุณลุงธนาพลสง่าศรีปรีชา

ไม่ค่อยคุ้นชื่อนะแต่ขอออกสงการเหมือนเดิม

ค่ะทีนี้เอาทางนี้ก่อนนะคะ

คือมีหลายลายแล้วก็เราเข้าไปช่วยเหลือ
ที่สภาพอบเรียบร้อยเราก็มาแปบปุ๊บเราก็มาเพื่อให้ความรู้
ว่าอย่างน้องเขาเนี่ยเขาจะทำยังไง

ในการพิสูจน์ทราบว่าน้องเขาเนี่ยไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด

ตำรวจก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา
อันนี้บนพื้นฐานที่เราจะคุยกันว่าเขาไม่ผิด
อย่าไปเงียบไปรอวันถึงขึ้นศาล
ไม่ได้ครับนั่นคือคุกอย่างเดียว
คุณแม่กับคุณลุงดีใจด้วยเพราะสุดท้ายแล้ว
ก่อนเราออกรายการนิชาได้รับการประกันตัว

ตอนแรกก็ไม่เป็นอันกินอันนอนกันเลยนะ

คือในระหว่างตั้งแต่ครั้งแรก

ก็ตามกระบวนการปกติจนกระทั่งมีออกหมายจับ

แล้วก็ไม่ได้รับการประกันตัวครั้งแรก

จนกระทั่งได้รับการประกันตัวเนี่ยเย็นนี้
คำถามคือน้องเข้าไปในคุกกี่วัน

เสาร์แล้วก็อาทิตย์สองวัน
คุณแม่แน่ใจว่านิชาไม่มีส่วนรู้

บัตรประชาชนหายตั้งแต่วันแรกเลยไหมคะ?
ตั้งแต่วันแรกค่ะเพราะว่าเขามาปรึกษา
แม่ก็เลยบอกว่าอย่างนี้ต้องอายัด

มันเป็นลักษณะของกระเป๋าตังหายหรือว่าถูกล้วงกระเป๋าหรือยังไง
ตอนแรกเราเข้าใจว่ามันคือเราทำหล่น
แต่พอเราเห็นไปเปิดบัญชีเรารู้แล้วว่าโดนล้วง
เพราะมันคงไม่ประจวบเหมาะว่า
กระเป๋าหล่นแล้วไปโดนมิจฉาชีพเก็บได้ค่ะ
อะไรมันจะพอเหมาะพอเจาะว่าคนเก็บเป็นมิจฉาชีพใช่ไหมคะ

ในกระเป๋าเขาเนี่ยมีบัตรเอทีเอ็มสองใบ

แล้วก็ใบขับขี่ค่ะแต่เขาส่งกลับมาบ้าน

ไปรษณีย์ก็มาปรับเรา เขามาปรับ
มาปรับเราประมาณ เจ็ดสิบ บาทมะกี่บาท มาปรับ ห้าบาท ห้าบาท

เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยรายละเอียดกัน

ขอเวลาเยอะหน่อยนะท่านสงการค่ะ ยินดีครับ

อ่าเราจะคุยกับนิชาเลยนะคะ
เพิ่งออกมานะคะนิชาสวัสดีค่ะ

อ่าตอนนี้หนูอยู่ระหว่างทาง

นั่งรถทัวร์กลับเหรอลูก

ขับกันมานะถึงจังหวัดไหนแล้วคะเนี่ย

ค่ะ นิชาได้ยิน

เอางี้นับตั้งแต่วันแรกที่ถูกเอาตัวไป
หลังจากที่ถูกออกเป็นหมายจับ

คืออยู่ในอยู่ในส่วนแรกรับ
หรือเข้าไปอยู่ในเรือนจำเลยตามปกติคะ
อย่างตอนที่ได้รับหมายจับที่แรก
ตอนนั้นคือที่ทราบเรื่องก็คือจากเจ้านายใช่ไหมคะที่เขา
ไปที่บริษัทแล้วแล้วเราก็แสดงตัวว่า
เรามาแสดงความบริสุทธิ์ใจก็ขอนัดกับทางกองปราบ

แล้วทางกองปราบก็ติดต่อตำรวจต่างออกมารับ

แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทางตำรวจเขาก็ไม่ให้
ก็เลยตอนนอนคุกของที่

จากนั้นพอวันรุ่งขึ้นต่อมาที่ไปที่ศาลเนี่ยถึงได้

สารไม่อนุมัติเนี่ยก็เลยเข้าเรือนจำ

ค่ะก็คือนอนสองที่เลย
ตั้งแต่ค่ะ
นอนที่ห้องขังที่โรงพักด้วย

รวมทั้งหมดหนูอยู่ในการคุมขังทั้งหมดกี่คืนคะ
คืนค่ะสามคืน สามคืน

แต่มันเหมือนกับว่าเราจะรู้อยู่แล้วว่าตั้งแต่เช้า
ที่เรารอที่กองปราบจนตำรวจพื้นที่มารับเรา

แล้วจากที่กรุงเทพเดินทางขึ้นไปอีกถูกไหมคะ

คือตอนนั้นคิดไหมว่าเราต้องก้าวเข้าสู่ห้องขังจริง

ผิดเพราะว่าเรามั่นใจว่าเรา

แล้วก็คิดว่าหลักฐานที่เรามี

มันมันไม่น่าจะมีอะไร

จริงเหลือแค่แบบอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือพิสูจน์ตัวเองว่า
ในช่วงเวลานั้นที่คนร้ายได้เปิดบัญชีไปทำอะไรเนี่ย

ใช่ก็จบก็คิดว่าหลักฐานก็เกือบจะครบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว

แล้วทีนี้ก็เลยไม่ได้เตรียมใจว่าจะต้อง
นอนคุกหรือต้องเข้าเรือนจำอะไรอย่างนี้ค่ะ อืมค่ะ
ตอนที่โดนจับตัวไป

ของศาลศาลจังหวัดตาก
พอโดนตอนที่โดนจับตัวไปเนี่ยหนูไปคนเดียวเดี่ยวเลยป่

ยังคะ ได้ได้โทรคุยเขาออกมาก็ก็โทรไปว่าเออได้ออกมาแล้วนะ อ่า

เพราะว่าช่วงที่ออกมาคุณแม่ก็มาเตรียมกับรายการเรา

อยากจะคุยอยากจะถามอะไรระหว่างทางนี้ไหมคะ?

สบายใจค่ะ เพิ่งจะได้หัวเราะก็วันนี้แหละค่ะ

ไปถึงนู่นตีสอง แล้วก็ ค่ะ
นอนหลับตื่นอยู่นั่น

หลักฐานที่นิชามีมันชัด
ทีนี้มิชากลับมาแบบนี้นะคะ

หลักฐานที่ใช้ในการยันกับตำรวจ
ว่าบัญชีที่ไปหลอกคนอื่นเขา

ใช้บัตรประชาชนหนูเปิดก็จริง
แต่มันไม่ใช่ตัวหนูที่เป็นคนเอาไปเปิดเนี่ย

ค่ะอย่างที่มี
ก็คือจะมีใบสำคัญ

การทำบัตรใหม่ที่จากอำเภอมา

เราทำบัตรใหม่วันไหนตอนไหน
แล้วทำบัตรใหม่เนื่องจากสาเหตุอะไร
แล้วก็จะมีคนเซ็นรองรับอะไรอย่างนี้

ไปแจ้งความได้คืออันนี้ทางตำรวจก็แนะนำมา

พอเรารู้เรื่องเราก็ไปแจ้งความกับที่

ต่างอ่าแล้วก็หนูก็จะ
ที่เวลาไปแจ้งความแล้วได้หมาย

เท่าที่ฟังคือหนูมีหลักฐานในการยืนยันว่าบัตรหนูหาย
ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะแล้วก็ได้ไปแสดงตัวกับเจ้าพนักงานด้วย
ว่าบัตรหายนะอ่าค่ะแล้วก็ได้บอกด้วยว่ามันมีคนเอาของหนูไปทำจริงจริงนะอ่า
ที่ธนาคารคือจริงแล้วรอยต่อเนี่ยมีหลักฐานทั้งหมดเลยนะเท่าที่ฟัง
แต่คำถามคือตอนที่เอาไปยันกับตำรวจเนี่ยนะคะ
ทำไมยังต้องเข้าห้องขังทำไมยังต้องเข้าเรือนจำ
เขาเขารู้สึกว่านิชาไม่มีอะไรไปยืนยันที่จะให้รู้ได้ว่าทั้งหมดนี้มันจริง

จากจากที่ที่พอหนูออกมาหนูก็คุยกับพี่สาวค่ะเพราะว่าตอนตอนหนูอยู่ข้างในหนูไม่สามารถทำอะไรเองได้เลย ที่ที่พี่สาวเขาดำเนินการ
ก็คือเอ่อ
ที่ดูจากสำนวนให้พอเราหาทนายแล้วก็ยื่นส่งใช่ไหมคะ
แล้วเราก็ขอดูสำนวนที่ตำรวจส่งให้ทางศาลเนี่ย
ปรากฏว่าที่เห็นคือ มันเป็นคำให้การของมันเหมือนมีนิชาสองคน
คนนึงแบบก็เป็นคนที่ถูกกล่าวหาคือเป็นคนผิด
สำนวนตัวนั้นน่ะมันถูกส่งไปแต่จากการคำให้การของหนูอะมัน
มันหนูได้ให้การได้ให้การกับตำรวจตอนเช้ารุ่งขึ้นด้วย
แต่ว่าเขาแบบไม่ได้ ไม่ได้ ค่ะไม่ได้ประกอบสำนวนไป ไม่ได้ยื่น
คือคือเขาเขาส่งแค่ว่า บางส่วนไปซึ่งมันทำให้หนูดูเป็นคนร้าย ก็เลย เดี๋ยวนะ
ที่บอกว่า อ่าที่บอกว่าเหมือนมีนิชาสองคนแปลว่าอะไรคะ ไม่อนุญาต
ก็คือในในสำนวน ที่ที่ทางคนผู้เสียหายค่ะที่เขาโดนหลอกใช่ไหม

ตำรวจมาตำรวจก็คัดก็เขียนสำนวนตัวนั้น อ่าแล้วแล้ว
เขาส่งตัวนั้นไปอย่างเดียว ซึ่งพอส่งตัวนั้นเนี่ยทำให้หนูดูเป็นคนร้ายเลยเพราะไม่มีตัวไหนที่หนูแก้ต่างได้เลย อ้าวแล้ว
สงการแล้วทำไมถึงไม่มีของนิชาตัวจริงที่ส่งไป
คือ น่า จะเป็นเรื่องของการฝากขังของตัวของพนักงานสอบสวนนะครับผู้เสียหายท่าน นู้น
มันอยู่เรื่องของพนักงานสอบสวนเวลาเขาฝากขังเขาก็ต้องเอาพฤติการ
ที่จะฝากขังต่อสารยื่นต่อสารจังหวัด
จึงไม่ได้นำเรื่องของพฤติการที่น้องให้การกับพนักงานสอบสวนไว้
ดังนั้นสิ่งที่ตัวของน้องก็ต้องกลับมาต้องรีบดำเนินการ
ก็คือร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมต่อพนักงานสอบสวนกองปราบปราม
เพื่อให้ทำการสอบปากคำและส่งลายมือน้องเนี่ย
พิสูจน์ว่าเป็นบุคคลเดียวที่ไปเปิดบัญชีที่สาขาบ้านตากหรือไม่
กลับมาต้องรีบทำอย่าใจเย็นเอาแบบเคสของน้องก้อยเป็นหลัก
อ่า แล้วก็เพื่อจะไปหักล้างในคดีของพนักงานสอบสวนโรงพักบ้านตาก

นี่ก็คือตอนนั้นคือหญิงไก่ ที่ที่ ที่มีคดีของเอ่ออ๋ออ๋อก้อย เจ้าก้อยของเราอ่า
แม่ของที่ชื่อลืมชื่อไปแล้วฮะ
ก็คือก้อยที่เป็นลูกของลูกจ้างหญิงไก่

อย่าไปรอวันขึ้น ศาล อันตรายครับ อืม ค่ะ

จนถึงตอนนี้เนี่ยได้ได้มีการสื่อสารไปถึง
ผู้เสียหายที่โอนเงินเข้าชื่อบัญชีนิชายังคะ

ว่า ยังค่ะ ค่ะเพราะว่าอันนี้หนูก็เพิ่งออกมาด้วย

ตอนที่หนูบอกว่าหนูแสดงทุกอย่างแล้วเนี่ย

ก็น่าจะมีผลทำให้ไม่ได้รับการประกันตัว

ทีนี้หนูได้ยื่นเดี๋ยวนะ
ถ้าย้อนกลับไปตอนแรกตอนที่บัตรประชาชนหายที่บอกว่า
นิชาไปทำบัตรใหม่ในวันรุ่งขึ้นเนี่ย

ยังไม่ได้ไปแจ้งความกับตำรวจใช่ไหมคะ

ใช่ เพราะว่ากระบวนการเดี๋ยวนี้มัน

ไม่ต้องไปแจ้งความก่อนแล้วไปทำบัตรแล้ว
เหมือนทางอำเภอเขาอำนวยความสะดวกประชาชน
ให้ง่ายขึ้นก็คือไปที่

หายเนื่องจากอะไรก็จะมีคนเซ็นรับรองอะไรอย่างนี้ค่ะ

จากที่ ที่ทำบัตรใหม่มาใช่ ใช่

แล้วก็ไปตระเวนแจ้งความกับตำรวจเหรอคะ?
เหตุในท้องที่ที่คนร้ายไปเปิดบัญชีค่ะ
ทั้งหมดกี่สอนอคะ
ที่ไปมาทั้งหมดสี่สอนอค่ะ

มีคนเอากระเป๋าตังค์เราไปแล้วเอาบัตรประชาชนเราไปเปิดบัญชีเป็นตัวเราใช่ไหม

ซึ่งสี่สอนอก็มีเอกสารมาถูกไหมคะ

คำถามคือทนายสงการไม่ว่าจะก่อนหรือหลังเกิดเรื่อง

ก็แล้วแต่แต่สุดท้ายนิชาก็ไปแจ้งความ
อันนี้ก็ยังใช้ไม่ได้อีกเหรอต้องเข้าห้องขังก่อนเหรอ?
คืออย่างนี้นะครับต้องบอกว่าในกระบวนการ
กฎหมายบ้านเราเป็นระบบกล่าวหา
ดังนั้นเนี่ยนี่คือข้อข้อบกพร่องเรื่องของระบบกล่าวหาก็คือหนึ่ง
ก็คือเมื่อมีใครกล่าวหาผู้หนึ่งผู้ใดปุ๊บเนี่ย
มันเป็นภาระของตัวของผู้ถูกกล่าวหาต้องไปแก้ต่าง
ไปดำเนินการเสียเวลา
คราวนี้ในเรื่องของคณะปฏิรูปของกระบวนการยุทธรรมที่ทำเสนออยู่เนี่ย
ต่อไปเนี่ยผู้ถูกกล่าวหาถ้าเราเป็นผู้บริสุทธิ์
เพื่อประกอบการพิจารณามีความเห็นสั่งไม่ฟ้องครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ปุ๊บเนี่ยคุณรวบรวมพยาหลักฐานที่
ผู้เก่าหาอย่างเดียวแล้วคุณสั่งฟ้องให้ตัวผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย
ไปสู้คดีหรือไปวัดดวงเอาในชั้นศาล

อันนี้ที่ทนายสงการบอกคือพยายามจะพัฒนากระบวนการให้เป็นแบบนั้น

แต่ทีนี้ถ้าสมมุติเป็นกรณีของนิชาค่ะทนายสงการ
คือเขาไปแจ้งความที่สอนอไว้ตั้งสี่แห่ง

คือตัวนิชาไปแจ้งหรือตัวเขาถูกแจ้งความครับ

เขาก็ไปเอาทั้งใบที่ทำบัตรประชาชนใหม่เป็นหลักฐานว่า

อันนี้เอาไว้ใช้ในเรื่องของการพิสูจน์ข้อเท็จจริงในชั้นศาล

ก็คือในระหว่างนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานว่า
จะมีความเห็นสั่งฟ้องน้องอาตอมหรือไม่
ดังนั้นรีบไปแจ้งที่กองปราบปรามเพื่อให้กองปราบปรามเนี่ย

บุคคลผู้ใดที่เอาบัตรน้องเขาไปใช้ไปปลอม

เพราะว่าบุคคลที่เปิดบัญชีมันต้องลงรายมือชื่อในเอกสารต่อธนาคาร
และ ก็ที่สำคัญก็คือต้องตำหนิทางเจ้าหน้าที่ธนาคารแห่งนี้ ค่ะ
ถ้าว่าเป็นการกระทำโดยที่น้องได้รับความเสียหาย

ค่ะ นะครับ ทีนี้อาตอมค่ะขอกลับมาแบบนี้ว่า
หลังจากที่ไปแจ้งความที่สี่สอนอ

ใบแจ้งความนี้กับใบที่บอกว่าเราทำบัตรประชาชนใบใหม่นี้
เอาไปที่แต่ละธนาคารด้วยหรือเปล่า

ซึ่งแต่ละธนาคาร พูดกับอาตอมว่ายังไงคะ
ก็พอเข้าไปก็ก็

ขึ้นศาลกันยับเลยนะคะถ้าบอกชื่อธนาคารอ่าเชิญค่ะ ค่ะเขาเขาก็

บางบางคนก็จะเล่าเหตุการณ์ว่าเอ้ย
น้องตัวจริงผอมกว่าคนที่มาเยอะเลย
คนที่มาแบบตัวท้วมหนาอะไรใหญ่อะไรอย่างนี้
เขาก็จะชี้แจ้งความแตกต่าง
แล้วก็แล้วก็จะอธิบายลักษณะว่า เออ มาเอ่อคนที่มาเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออ
แล้วเขาแล้วเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยแบบเขา

เขาก็ไม่รู้ว่าจะพิสูจน์ได้ยังไงว่า

เขาก็ดูได้แค่จากบัตรประชาชนที่มีรูปใบเล็ก

คือคนที่เอาบัตรของอาตอมไปเปิด

พี่ตอนที่พี่จะอนุมัติบัญชีเนี่ย

เขาตอบเราว่าอะไรคะ

พี่จะไปรู้ได้ไงเขาเป็นตัวจริงตัวปลอม

คือประมาณนี้ก็ทำให้ อะตอม
ตอมได้หลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดของกี่แห่งคะ
สองแห่งค่ะสองสาขา อ่า

คนที่เอาบัตรประชาชนของอาตอมไปเนี่ย
ไปเปิดบัญชีเจ็ดธนาคาร

แปลว่าบางธนาคารเขาเปิดหลายบัญชีถูกไหม

เวลาเราไปขอกล้องวงจรปิดเขาให้ไหม

เขาจะบอกว่าเป็นระเบียบของธนาคารที่เขาจะส่งให้ทาง
สถานีตำรวจเองโดยตรง อ่า

เอาทีละประเด็นก่อนนะทนายสงการคืออย่างแรก

เราไปขอดูกล้องวงจรปิดของธนาคารได้ไหม
ยังครับเพราะน้องตอนนี้อยู่ในตกเป็นผู้ต้องหาก่อน

ไปใช้และปลอมเนี่ย เขาเป็นผู้บริสุทธิ์จริง ดังนั้นเนี่ยน้องต้อง
รีบมาแจ้งและให้กองปราบเข้าไปดำเนินการสืบสวนสอบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริง แปลว่าคือคือถ้ายังไม่ถึงขั้นตอนที่เราได้

ใบอนุญาตจากเจ้าพนักงานไปขอเราเดินเข้าไปแบบพี่ขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยค่ะ

ไม่แล้วถ้าสมมุติถ้าสมมุติเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเป็นผู้ต้องหา
แต่เราบอกว่าพี่หนูสงสัยว่าจะมีคนเอาบัตรหนู
มาเปิดบัญชีที่ธนาคารนี้สาขานี้

ผมมอง ว่าเป็น เจ้า พนักงานขอดูได้ไหม

ต้องให้เปิดครับเพราะว่าการเปิดบัญชีเนี่ย

เรามองว่าเป็นการกระทำโดยประมาท
น้องเขาก็มีสิทธิ์ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้นะครับ

ทีนี้ไอ้คำชี้แจงที่มันจะฟังขึ้นฟังไม่ขึ้นแล้วแต่นะคะคุณผู้ชม

ตอนที่หมายเรียกหมายจับมานะคะ

เราอาจจะถือสายกับอาตอมไว้ในรายการต่อเนื่องนะคะ

เดี๋ยวให้ทางคุณแม่แล้วก็คุณลุงธนาพลช่วยเล่าค่ะ
คุณแม่กับคุณลุงธนาพลเนี่ยจะเล่าได้ตอนจังหวะที่หมายหมายเรียกหมายเรียกมาที่บ้าน

อยู่บ้านเลขที่เดียวกับคุณลุงใช่ไหมคะ
ตอมใช้บ้านเลขที่ของคุณลุงเนี่ยแหละอ่า

ก็ตอนเย็นช่วงนั้นเป็นตอนเย็นแล้วแหละ
มีคนมาบอกว่าผมเป็นตำรวจมาขอหมายเรียกของ นิชา นิชา
ผมก็บอกว่านิชาไม่ได้อยู่ที่นี่นะ

เดี๋ยวแรกผมไม่เชื่อว่าเขาเป็นตำรวจจริง
คิดว่าเป็นตำรวจ ใช่เพราะผมไม่ไว้ใจ อยู่ดีใครมาถามหา

ครึ่งท่อนกางเกงตำรวจข้างบนเป็นเสื้ออะไร
ข้างบนเป็นเสื้อคุมดำแต่ว่ามีข้างหลังว่าโปรลิส
ซึ่งเสื้อแบบนี้มันใครก็มีถูกไหมผมไม่ไว้ใจบอกตรง
ผมก็เลยแบบว่าแล้วมีธุระอะไรหรือเปล่ากับคุณนิชาอะไรนี่
เขาก็บอกมีหมายเรียกผมก็ถามว่าอ้าวหมายเรียกขอดูได้ไหม
เขาบอกว่าไม่ได้เพราะว่าต้องให้เจ้าตัวของคุณนิชานี่
มาเป็นคนมารับเองผมบอกอ้าวงั้นยังไม่เจอตัว
เขาก็เลยกลับไปแต่ว่ากลับไปเขาก็มีการขอ
ขอเบอร์โทรศัพท์ไว้อะ ผมก็นึกว่าเขาจะติดต่อกลับมา
ก็ผ่านไปตั้งสี่ห้าวันก็ไม่ติดต่อกลับมาผมก็นึกว่า
ความเข้าใจของผมก็เลยคิดว่ามิจฉาชีพแน่นอน ยิ่งมั่นใจเลย
ยิ่งมั่นใจ แต่ ผลที่สุดเขาไปโผล่ที่ทำงานของไม่เห็นติดต่อมา เลย
อาตอม อ่า ก็ก็ไปที่ทำงานของนิชา อาตอมลักษณะเดียวกันอีก
ก็คืออาตอมนี่แหละ ไป ที่ทำงาน อันนี้ใครเป็นคนรู้เรื่องคะ ใช่ ใช่ฮะฮะ
นิชาค่ะ ต้องถามนิชา นิชาค่ะ เรียกสลับไปสลับมานะ
นิชาอะตอมเนี่ยอะเขาเขาไปเขาไปที่ทำงานของอะตอมแล้วยังไง
เกิดเรื่องอะไรยังไงขึ้นที่ทำงานคะ ค่ะก็เอ่อ เอ่อตามตามตามที่เจ้านายหนู
เขาให้การมานะคะก็คือเขาบอกหนูว่ามีตำรวจโทรมา
มาจากกองปราบแล้วก็บอกว่าติดต่อมาเรื่องคดี
ว่ามีหมายจับมาหาหนู ทีนี้ทางตำรวจกับได้เนี่ยก็เลยนัดเจอกัน
เพื่อที่จะดูรายละเอียดกันว่าเพราะว่าทางตำรวจคือเหมือนเจ้านายหนูเขาก็ไม่เชื่อ
ยังไงตำรวจก็เลยว่าเออมาเจอกันเลยจะได้เอาหมายจับ
เอาอะไรอย่างนี้ให้ดูเลย ค่ะแล้วทีนี้เขาก็เลยไปนัดเจอกันอ่า ค่ะ

ก็เนยก็เล่าว่าเออเขาก็คุยกันคร่าว

แล้วก็ให้ให้ให้เจ้าหนังเนี่ยติดต่อหนูมา
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นจะนัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ยให้หนูเข้ามารายงานตัวหนูสะดวกไหม
อะไรเงี้ยหนูก็โอเคพร้อมพร้อมไปค่ะเพื่อไปพิสูจน์ตัวเอง
ซึ่งตอนที่ไปที่ทำงานเนี่ยก็เหมือนมาที่บ้านแหละคือต้องการจะเอาหมายให้กับตัวของนิชาถูกไหมคะ

ทีนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ไม่เจอนิชาอยู่ที่ทำงานอีก

แต่ว่ารู้เรื่องแล้วว่าให้ไปแสดงตัวที่กองปราบใช่ไหม

พอนัดแล้วนิชาไปตามนัดไหมคะ
ไปตามนัดค่ะก็นัดไว้สิบโมงตอนเช้าแล้วก็ไปถึงก่อนเวลา
ก็ไปกับคุณแม่ อ่า คุณพ่อพาไป ไปกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ไปกับคุณพ่อคุณแม่แล้วตอนที่ไปเนี่ยคือไปที่กองปราบถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ พอไปกองปราบเสร็จแล้วเนี่ยวันนั้นนั่นแหละที่โดนพาตัวไปที่ตาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ เข้าห้องขัง
ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะเอาจังหวะตอนไปถึงกองปราบ

ในเมื่อบอกว่ามีหลักฐานเต็มไปหมดคุณแม่
ก็ที่ที่กองปราบเขาก็สอบสวนค่ะ
สอบสวนแล้วเขาก็เอาเอกสารอะไรแล้วก็มอบเอกสารทุกอย่างให้เขา
แล้วก็รอรอจนกระทั่งห้าโมงเย็น
ตำรวจที่บ้านตากเขาก็มารับตัว
แล้วเขาก็บอกว่าคุณแม่ไปด้วยไม่ได้
เพราะว่ารถเขามากันสามสี่คนอย่างนี้ค่ะ

คุณแม่ก็เป็นห่วงก็เลยรีบไปขึ้นรถทัวร์ ค่ะ
แล้วก็ตามไปน้องไปถึงห้าทุ่ม

แต่ก็มีตำรวจมารับ
แล้วก็น้องก็บอกว่าเนี่ยน้องเข้าห้องขังแล้วนะ
แม่ก็ตกใจเพราะว่า
เขาบอกว่ามารายงานตัวเราก็ไม่ทราบว่า
คือขั้นตอนจดหมายเราก็ไม่ทราบว่าไอ้หมายเรียกนี่คืออะไร

คือไม่รู้หรอกว่าไม่เรียกผิดเรียกถูกด้วยซ้ำอย่าง เราอะเนาะค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เลยตกใจ
อันนี้ตกใจ ยังตกใจมากแล้ว
พออีกวันหนึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวเตรียมเงินนะ
แสนเพื่อที่จะประกันตัว
แล้วก็ได้ประกันตัวแล้วก็ยิ้มย่องกันไปเลย
ก็พอไปศาลบอกไม่ให้ประกันตัว
โดยเหตุผลของการไม่ประกันตัวถ้าตามข่าวก็คือบอกว่ากลัวจะมีการหลบหนี

ทีนี้เอาล่ะอันนี้แล้วมันก็ย้อนไปถึงตอนต้นเรื่อง
บอกว่าสุดท้ายได้รับการประกันตัวออกมาแล้วตอนนี้เนี่ยนะคะ
คำถามก็คือว่าตอนนี้นิชาค่ะ
มีมีใครแนะนำว่าหนูต้องเตรียมหลักฐานเตรียมพยานอะไรมากกว่า
ที่มีอยู่ในมือตอนนี้อีกไหมเพื่อสู้คดีนี้ค่ะ
ก็จะบอกมาว่าหลักฐานเรื่องเวลาเป็นสิ่งสำคัญ
บัญชีหรือไปทำอะไรเนี่ยหนูว่าตอนนั้นมีอยู่ที่ไหน
ซึ่งตรงนี้หนูยังไม่มีเพราะว่าธนาคาร
เพราะว่าทางกองปราบเนี่ยเขาก็ต้องสืบสวนเรื่องนั้นเขาก็ต้องรวบรวมหลักฐานไว้ทั้งหมดหนูก็ต้องไปรวบรวมอะไรนั้นมาเพื่อพิสูจน์ตัวเองด้วยอะไร

น่าจะเป็นญาติพี่น้องมั้งคะที่ช่วยกันทำข้อมูล
รายละเอียดไว้ทั้งหมดของคดีนี้นะคะแล้วก็โดยเฉพาะรายละเอียดของธนาคาร
ธนาคารเนี่ยธนาคารเจ็ดแห่งเจ็ดยี่ห้อค่ะคุณผู้ชมเจ็ด เจ็ดชื่ออะ
แต่ว่ามีทั้งหมดจำนวนบัญชีเล่มเนี่ยเก้าบัญชีถูกไหมคะ
แล้วก็ไม่ได้เฉพาะเป็นเอกชนนะเป็นของรัฐบาลก็มีด้วย

คือตอนนี้ถึงขั้นตอนที่นิชาเนี่ย
จะสามารถไปขอกล้องวงจรปิดของแต่ละธนาคารได้แล้วหรือยังคะ
เจ้าตัวติดต่อเองส่วนมากทางหน่วยงานของเอกชนหรือของรัฐนี่เขาจะไม่ให้หรอกครับ
อย่างนี้นิชากลับมาถึงกรุงเทพคืนนี้ปุ๊บ

ก็ต้องไปแจ้งต่อแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกองปราบปราม
ทำไมต้องแจ้งกองปราบอะ ก็คือหนึ่งกองปราบเขามีอำนาจทุราชอาณาจักร
ถ้าจะไม่ให้ท้องที่ท้องที่กว่าจะลงมา อะไรต่างๆอีก อ่า
หรือต้องไปแต่ละสอนอที่แต่ละธนาคารสาขาเหล่านี้สังกัดอยู่ ก็คือ

ที่จะต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานในเรื่องของการเปิดบัญชีก็ดี
เพื่อจะได้ ทันท่วงทีในการให้พนักงานสอบสวนแต่ละท้องที่เนี่ย

อันนี้ถือว่าเราไม่เห็นด้วย

คือเนื่องจากถ้าไปแต่ละสาขาที่แต่ละธนาคารสังกัดมันเยอะ

ถูกต้องเพราะ ว่าเวลาเวลาเราให้กองปราบไปสวน อะ

ไอ้กล้องภาพกล้องวงจรปิดเราได้มาได้อย่างไร

เรื่องของการหาหลักฐานอาจจะต้องดำเนินการหลายขั้นตอนหน่อยนะคะ
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งขอพลิกอีกแบบนึงนะคะ

กรณีของธนาคารไม่ว่าจะเป็นการให้เปิดบัญชี
จากกรณีคนใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
หรือแม้กระทั่งไม่มีการเทียบลายเซ็น
หรือใดก็แล้วแต่เราลองคิดดูเนี่ยนะคะ
ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงในเมื่อเจ้าตัวไม่ได้เป็นคนไปเปิด
แม้ว่าจะถือบัตรประชาชนนั้นไปก็ตามเนี่ยนะคะ
คำถามคือธนาคารต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง
สักครู่ค่ะ
ย้อนกลับมาค่ะทนายสงกรานต์ค่ะครับ
ตกลงเนี่ยมันสามารถฟ้องร้องเอาผิด
ธนาคารหรือเรียกร้องค่าเสียหายได้ไหม

คือบอกตรงไปตรงมาไม่ต้องเกรงใจนะครับ
เดี๋ยวรอผลคดีถ้าเกิดผลคดีว่า
มีความเห็นว่าสั่งไม่ฟ้องหรือยกฟ้องในอนาคต

ผมจะไม่บอกว่าธนาคารอะไรผมทำทำท่าอย่างนี้ให้ฮะ

การฟ้องธนาคารเนี่ยนะคะเรื่องใหญ่มากนะ
คือฟ้องตัวไอ้เจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องเนี่ย
กับธนาคารร่วมกันในรับผิดทางละเมิด

ดีฮะก็เป็นการที่จะต้องชดใช้ค่าเสียหายค่าสินไหมทดแทน

ใช่ไหม มีทั้งเอกชนด้วยมีทั้ง รัฐด้วย คือ กรณีเอา ง่ายๆนะฮะ เอา

ช่องไม่แกแบงค์ใหญ่ทั้งหลาย
ถ้าผลออกมาสั่งไม่ฟ้องว่าน้องไม่ผิด

แล้วคุณจะได้ลูกค้ามากมายมหาศาล
คุณเอาจำนวนเงินที่จะให้กับน้องเลยนะ

ที่ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง โอ้โห

นะคะ ค่ะนิชานิชาเคยเคยได้ถามเขาไหมว่าข้อมูลที่หนูยกเลิกบัตรประชาชนอันเก่าที่มันถูกเอาไปเนี่ยไปแล้วเนี่ย มันมาถึงธนาคารไหมคะ ค่ะ
ที่จากที่เขาให้ให้ให้ที่เขาบอกคือเขาเสียบบัตรแล้วมันไม่ขึ้นว่า บัตรใบนี้สูญหายหรือบัตรบัตรเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่ขึ้นเหรอ ใช่ใช่เขาเขาเอ่อเขาบอกว่าเสียบแล้วมันไม่ขึ้นอะไร
ทุกธนาคารเป็นอย่างนี้ป่ะคะ ใช่ใช่ค่ะก็จะถามกับธนาคารอื่นๆด้วยแล้วทีนี้หนูก็เลย
เป็นเอกชนนะครับมันไม่ใช่อำเภอ ไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นนะ ไม่คือเอาแล้ว เอาแล้วจะพิสูจน์ตัวเองได้ไงอะ
คืออย่างนี้นะครับพิสูจน์ง่ายๆคือหนึ่งลายมือที่ปรากฏในเอกสารของธนาคารกับลายมือน้องเนี่ยต้องส่งตรวจ
ประการที่สองถ้ากล้องวงจรปิดธนาคารต้องให้ความร่วมมือเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ก็ต้องเอาภาพมามาสามารถกู้ได้สามสิบวันเนี่ยไม่เกินสามเดือนก็ ยังกู้ได้อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้ที่ทนายสงการบอกว่าคือบัตรที่มันถูกยกเลิกไปเนี่ยถ้าเป็นธนาคารเอกชนเขาไม่รู้ ถ้า เป็นธนาคารรัฐรู้ไหมไม่รู้ครับ บางที
แต่อย่างนี้ธนาคารไม่รู้หรอกครับผมเชื่อว่าไม่รู้
ทีนี้กลับมามันมีอีกด่านหนึ่งนะคะอีกด่านหนึ่งก็คือว่า ลายเซ็น หนูมันมีหลายธนาคารไหมที่หนูมีบัญชีจริงๆของหนูอยู่แล้ว
แล้วมีลายเซ็นในในบัญชีแล้วพอมีคนอื่นมาเซ็นเนี่ยมันไม่ใช่ลายเซ็นเดียวกันเนี่ย

อย่างจะมีธนาคารหนึ่งที่หนูมีบัญชีอยู่แล้วสองสองสองสองสองบัญชีเลย
แล้วทำไมเขาถึงไม่สอบถามเพิ่มเติมว่าเออมันเปิดอาทิตย์ที่สามแล้วนะแต่
แต่เขาก็อ้างประมาณว่าคือมันเป็นสาขาธนาคารในห้างอะค่ะซึ่งผู้ใช้บริการจะมาเยอะ
พนักงานก็ต้องรีบทำงานเพื่อที่จะปิดยอดแบบให้คนรอน้อยลงน้อยลงอะไรเงี้ยคือเขาก็เขาก็เร่งทำงานตัวเองด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ ที่ คือ

พูดแบบนี้นะ เขาเขาเขามักง่าย จริงๆแล้วเขาสามารถเรียกดูลายเซ็นได้จริงๆเวลาหมดแล้ว
ดังนั้นผู้จัดการใหญ่ปรับหน้าที่ของเจ้าหน้าที่คนนั้นไปเป็นภารโรงเลย
คือมักง่าย เกินไปไง คือ คือหนึ่ง คุณสามารถเรียกดูลายเซ็นได้ว่ามันไม่ใช่ลายเซ็นคนละเรื่องเนี่ย อ่า คือต้องต้องมีความรับผิด ชอบอ่า
คุณก็ต้องไม่เปิดคุณก็ต้องสอบถามไม่ได้ข้อเท็จจริงอย่างผมไม่เปิดบัญชีธนาคารใครเนี่ย
คือหนึ่งเขาดูแล้วอ่านี่ทนายทนายมีมีบัญชีแล้ว จะเปิดใหม่แต่หน้าตาเราดูอยู่แล้วว่าใครปลอม ยาก อ่า อ่า
ดังนั้นเขาถึงเปิดให้ เขาจะต้องจดแจ้งเราเลยครับว่ากี่บัญชี ทีนี้ จริงๆจ

นี่คดีเขาเครียดอยู่เอางี้เอางี้ค่ะนิชาเราได้ประเด็นทั้งหมดแล้ว

ยังไงขอบคุณนิชาแล้วก็เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยนะคะ ขอบคุณคุณลุง
แล้วก็คุณแม่ขอบคุณทนายสงการนะคะสวัสดีค่ะ

อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ